ความเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่จริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะคือความรักเนี่ยอาจจะทำให้คนบางคนเปลี่ยนไปอย่าง คู่ของโบเมลดากับอเล็กธีรเดชบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่เขาคบกันเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไป เออ อืม

ก็หล่อขึ้นด้วยแต่มันมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นสีผมนี่ไงคุณผู้ชมดูนะ ไม่ค่อยเห็น
ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาขอเปลี่ยนลุคเป็นหนุ่มผมบลอนด์มันสักนิดนึงจัดไปเลยค่ะแบบนี้นะคะและต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของหนุ่มอเล็กนี่โอ้โหสาวๆกดไลค์กันเพียบๆเลยนะ
เพราะทำสีผมแบบนี้ก็ดูหล่อไปอีกแบบว่าไหมล่ะ

ใช่และที่ผ่านมาจะเห็นนะคะว่าอเล็กเนี่ยเขาเป็นนุ่มตีขี้เล่นใช่ไหมแต่พอทำสีผมแบบนี้เฮ้ยมันดูน่าค้นหา นะ
แต่ว่าล่าสุดของล่าสุดคุณผู้ชมค่ะนี่ทำสีผมอย่างเดียวมันไม่พอหรอกจ้ะก็
เดช แล้วเขาไปทำยังไงอะทำไมอะไรแรงบันดาลใจเขาในการต้องไปทาเล็บเนี่ยค่ะ
ก็นั่นน่ะสิหลายคนก็ค้นหาอยู่ว่าทำไมอยู่ลุกขึ้นไปทำแบบนั้นนะคะ
ซึ่งลายน่ารักมินิมอลแบบนี้เนี่ยไม่ได้ทาเต็มทั้งเล็บนะ
และผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่พี่แจ๊คอยากจะรู้ก็คือน้องโบเมลดาจ้า
นางเป็นคนเลือกลายเล็บเองเลยนะจ๊ะเออนะซึ่งเจ้าตัวบอกกับเรานะคะ
หนุ่มอเล็กบอกว่าเข้าใจหัวอกผู้หญิงแล้วนะ
ว่าเวลาเข้าร้านทำเล็บนานนานเนี่ยมันเป็นยังไงที่พูดเนี่ย
ไม่ได้จะว่าอะไรนะคะแต่ว่าขอทำไปด้วยเลยละกัน
คือไปนั่งรอแล้วก็เลยทำเองเลย
แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรไงรอนานทำมันซะเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของอเล็กกันหน่อยค่ะ
จริงๆตอนแรกไปนั่งรอโบนี่แหละครับอืมแล้วก็
โบก็ถามทำไหมล่ะลองทำดูว่าทำทำทำทำทำ

วันนั้นก็เลยโดนไปสัก สามชั่วโมง

อืม มีความหมายไหมคะหรือว่าเป็นสีรุ้งเป็นมินิมอลเหมาะกับผู้ชายอะไร แค่มันน่ารัก น่ารัก

ลองไปใช้ ลองไปอยู่ในช่วงเวลา
ที่คุณผู้หญิงเขาใช้กันที่เรามองว่าเสียเวลาอะไรอย่างนี้
มันไม่เสียหรอกครับมันไม่เสียเวลาครับ

หยุดนะ นี่คืออาเล็กธีรเดชเมื่อตอน สอง เดือนที่แล้วที่ที่ฉันสัมภาษณ์หรือเปล่าคะ นี่ดูไว้นะ
ตอนนั้นดูเหงามากวีดีโอคอลค่ะตอนนี้คือฟุ้งฟริ้งกุ้งกิ๊งมาก
เป็นสีชมพูหัวใจเป็นสีชมพูไม่พอค่ะ
เล็บก็มีสีมีสันกับเขาด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชม

คนมีความรักมักจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคุณผู้ชมนะ
และเมื่อวานนี้สดร้อนจ้าเขาไปวาดลายเล็บลายใหม่กันที่ทะเลเลยนะคะคุณผู้ชม
แน่นอนว่าเขาไม่ได้ไปคนเดียวหรอกค่ะเขาก็อาจจะต้องไปด้วยกันหรือเปล่า

ไปด้วยกับโบแหละ
ดูภาพล่าสุดที่เขาโพสต์เอาไว้นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ
เขาถอดเสื้อท้าแดดท้าลมทะเลกันไปเลย
แถมยังเนี่ยแล้วก็เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่าขอถอดหน่อยได้ไหมวะ
อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจจริงนะว่าตั้งใจจะถามใครหรือเปล่า
แต่ว่าภาพนี้เนี่ยน้องโบเขาเข้ามากดไลค์ด้วย
ไม่รู้ว่านั่งกดไลค์อยู่ข้างหรือเปล่าค่ะ
เอาจริงนะเราก็รู้แหละว่าเออเขาก็ต้องไปด้วยกันอย่างที่พี่แจ๊คว่าแหละ
แต่ก็แค่รอรูปคู่อยู่นะคะอยากกดไลค์ใจจะขาดแล้วเนี่ย
นี่พอเข้าไปดูในคอมเมนต์หลายเสียงในห้องส่งก็แซวไปที่หน้าอกหน้าใจของหนุ่มอเล็กนะคะ

แต่บางคนก็อดไม่ได้ที่จะขอถามสักหน่อยว่าเออ
แคปชั่นที่บอกว่าขอถอดหน่อยได้ไหมเนี่ยต้องการจะบอกใครหรือเปล่า
ซึ่งนอกจากแคปชั่นชวนสงสัยแล้วที่ยังไม่ได้หาคำตอบตอนนี้เนี่ย
เราก็เลยย้อนไปดูแคปชั่นของโบกันหน่อยดูของอเล็กก็ต้องไปดูของโบนะคะคุณผู้ชม

โอ้โหนางก็เด็ดไม่แพ้กันอย่างภาพเซตนี้น้องโบเขาบอกไว้ว่า
หนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวันแต่เขาคิดถึงเธอไปแล้วแปดวันเพราะเขาคิดถึงเธอเหลือเกิน
คู่นี้เขาเป็นแบบนี้แหละนะไม่มีใครยอมใครทั้งเรื่องแคปชั่นทั้งเรื่องทำสีผมทั้งเรื่องเล็บนะ
คิดถึงกันก็ลงรูปคู่กันไปเลยสิคะนี่ก็รอกดไลค์ใจจะขาดกันอยู่แล้วเนี่ย
เขาจีบกันผ่านโซเชียลยังไงก็ไม่รู้เนาะความรู้สึก

โบพี่ล้อเล่นนะโบนะ โบบอกว่า

อย่ายุ่งแซวเล่นแซวเล่นแซวแซว